ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทา ตีไว้ไข่ต้ม

เขาจัดการเองไงจรุนเขาจัดการเอง เราเราร้องไห้นี่เพราะอะไรอะความตื้นตันครับ เราร้องไห้นี่เกิดจากอะไร ความสำเร็จ
มาหลายครั้งแล้วค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วถูกบ่อยไหมคะ ถูกบ่อยแต่ว่า มามาครั้งที่แล้วกะว่าจะมาแต่
ว่าไม่ได้มา แต่พ่อเอาไปให้ที่บ้านเลยค่ะ อืม อันนี้คือถูกถูกตรงไหนอะคะ
ธูปแป้นนิ่ม ค่ะ ถ้าเอามาให้ที่บ้านนี่ ให้ยังไงอะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ก่อนขอพรบอกว่าลูกช้างไม่มีตังค์เลยพ่อ
ก็คือว่าตอนนั้นเคยถูกหวยแล้ว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาพ่อมา
แล้วหนูก็เลยกลับมาขอเขาอีกโบบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าจะมา
ตัวเขาก็เอามาให้เลยค่ะ สาม
เตพระสุรทาง เจ้าคำนาง
มาวัดเรื่อยๆอะค่ะพาครอบครัวมา
มาเที่ยวบ่อยมากวัดนี้ ไม่ได้เป็นไม่ได้สร้างนะ แต่เราคนคนบางคนก็แล้วแต่ความเชื่อถือ
แต่หนูแต่หนูเชื่อ ว่าว่าเขามีจริงกัน ในชีวิตของข้าพเจ้า ในอดีตชาติ
ทำทำบุญแล้วสบายใจ แต่บางคนเขาก็ว่าวัดนี้ดังตามกระแสของประชาชนเลย
แต่มันไม่ใช่ ต้องมาสัมผัสกันเองถึงจะได้รู้
ถ้าลูกช้างถูกหวยงวดนี้เดี๋ยวลูกช้างจะมาเอาพ่อไปไว้ที่บ้าน
หนูก็มาเช่าถูกหวยเสร็จ เคลียร์ค่าหวยปุ๊บแล้วก็มาเอาพ่อเขาไปไว้ที่บ้านเลย